ไปร่วมงานแฟนมิตติ้งกับเหล่าแฟนละคร
คือยกทีมกันไปเลยที่วัดมหาบุตรจ้า
นี่นะคะน้องมายน้องก้าวไปถึงวัดแล้ว
สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือไปไหว้ย่านาค

พร้อมกับร่วมกิจกรรมกับบรรดาเอฟซีที่ไปด้วย
แล้วก็ทีมนักแสดงโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศนี้สนุกสนานนะคุณผู้ชมนะ
หลายคนค่ะรวมถึงเราสามคนเองก็ตั้งตารอว่าเนาะ
ไปถึงสารย่านาคทั้งทีเนี่ยมันต้องมีเลข
เลขมีหรือเปล่าบันเทิงไทยรัฐไม่มีทางทิ้งคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ

เลขมาแบบจุก
น้องมายน้องก้าวแล้วก็ทีมนักแสดงเนี่ย
เลขที่ได้คือเลขอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

อยาก เมื่อกี้น้องเก้าบอกว่า
เกิดใคร อุ้ย เอาละ เกิดแม่ผม

วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ได้ยินไหมพี่แจ๊ค

แต่เอาจริงสัมภาษณ์เรื่องงานนิดเดียว

แต่ว่าเก้าจีรายุเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าวันเกิดแม่ผมเนี่ยยี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะครับ เอาละสิ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เดือนนี้เลยเดือนสอง สองห้าสองเอ๊ะหรือ ว่าห้าสองสองเอ๊ะหรือว่าสองสองห้าเฮ้ยมันกลับได้หมดเลยนะ โอ้โ ฮ ค่ะเดือนสอง ไม่
ใช่แล้วจริงคุณผู้ชมจดไว้ก่อนนะเพราะเอาจริงนะช่วงที่น้องก้าวเขาไปเกณฑ์อาหารเนี่ย
เลขเขาออกเยอะนะทั้งเลขรถป้ายทะเบียนนะรวมไปถึงเลขข้อมงข้อมือออกหมดคุณผู้ชม
ส่วนน้องนักแสดงท่านอื่นก็เลขสวยเหมือนกันค่ะได้มาก็มี สอง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ อย่างเงี้ยดูสิ
อันนี้สองหนึ่งหกคุณผู้ชมแล้วอันนี้หนึ่งหกแล้วก็เนี่ยห้าหนึ่งศูนย์เห็นไหมหนึ่งหกห้าหนึ่งศูนย์มันเรียงกันมาเลยอย่างเงี้ย
ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่ใช่ซื้อทุกเลขเอาเลขที่ตัวเองชอบนะแล้วก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน
แล้วต้องบอกว่าเรื่องราวของแม่นาคพระขนงเนี่ยจะทำกี่ครั้งมันก็ขลังมันก็ปัง
มารถดีนะคะแม่ที่ชมหน้าจออยู่เนี่ยโอ้โหถูกอกถูกใจ

เดี๋ยวกำลังจะมีฉากสำคัญค่ะคุณผู้ชม
คือฉากที่นางนาคคลอดลูกแล้วก็ตายทั้งกลม

น้องมายเนี่ยเล่าให้กับนักข่าวของเรานะ
บอกว่าพี่หนูเครียดมากกลัวเล่นไม่ได้
คือต้องเดินไปตั้งจิตขอพรจากย่านาค
หลังจากนั้นปรากฏว่าน้องมายเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ

ที่สำคัญพี่แจ๊คระหว่างถ่ายทำอยู่เนี่ย
มายบอกว่ารู้สึกได้เลยนะว่า
ย่านาคมาอยู่กับตัวเองที่กองถ่าย

เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลยที่หนูแบบบอกย่าว่า
ย่าคะหนูไม่แน่ใจว่าทำสิ่งได้หรือเปล่า

เหมือนเรารู้สึกว่าย่ามามาดูการถ่ายทำด้วยเหรอ
เอาจริงมันมีความมีความกล้าที่จะเล่นอยู่ดี
มันก็ไม่รู้สิคะหนูอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน

วันนั้นหนูเข้าบทง่ายมากค่ะ

หนูก็มาไหว้ย่าแบบคนเดียวมาส่วนตัว

ฟีดแบ็คดีเกินคาดพระนาง

แจกเลขให้แบบจุกไปเลยจ้าอะไรนะ
แม่ก้าวเกิดวันที่๒๕เดือน๒
หรือว่า ห้า สอง สอง สอง สอง ห้า ก็ได้นะ

แบบไม่ไหวแล้วเออนะคะพี่แจ๊คว่าไง